เพจตลอดข่าวกันหน่อยเพราะว่าคุณผู้ชมให้การตอบรับเราดี
ขอบคุณจริงนะครับที่อุตส่าห์มาตอบคำถามกัน
และภาพปริศนาในวันนี้เนี่ยคืออะไรหลายคนเริ่มตอบมาแล้ว
มันจะถูกได้ยังไงในเมื่อเรายังไม่ได้เล่าข่าวนั้น
คุณผู้ชมตอบมาว่าเป็นตลอดข่าววันอาทิตย์

แล้วคุณผู้ชมตอบมาว่าอยู่ในไทยรัฐนิวโชว์

รายการนี้วันนี้เท่านั้น
ส่วนจะเป็นข่าวไหนเดี๋ยวรอดู

มาแล้วอยากจะบอกว่ามาแล้ว
แล้วคือ ไม่รู้ไม่รู้ให้ดูข่าวนี้
ข่าวนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นเตรียมปากกาจดกันให้ดี
ไปดูกันเลยกับเรื่องของเจ้าสิ่งนี้
ที่แกล้งตาย
ดูงูแล้วสังเกตดูข้างจอด้วยนะ

มันแกล้งตายครับคุณผู้ชมครับ

เฮ้ยมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบุกมาถึงที่เลยครับ
แล้วก็มาดูเจ้างูทางมะพร้าวตัวนี้มันแกล้งทำนิ่งเฉย

งูแกล้งตาเอ๊ะ

นี่สัญลักษณ์นี้ผมอยากให้ดูเอาไว้

รีบสแกนจะไปลงไวจัง
คือสแกนไม่ทันไม่เป็นไร

ตอบว่าอ่างทองงูทางมะพร้าวแกล้งตายหลังโดนจับอย่างนี้เลยเหรอ เอางี้ เฮ้ยไม่

ตอบให้แบบว่าถูกต้องตามที่ขึ้นนะ

ใครตอบถูกเร็วที่สุดรับแต้มวันนี้ไป
ตอบว่าอ่างทองเว้นวักงูทางมะพร้าวแกล้งตายเว้นวักหลังโดนจับ

เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ ห้า ตำบลองครักษ์ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง

เขาเล่าให้ฟังว่างูตัวนี้มันเลื้อยเข้ามาในบ้าน

มันเป็นลักษณะของการฉก

แล้วถ้าเห็นว่ามัน

งูทางมะพร้าวมันจะแกล้งตายครับ

คุณพี่รัฐาเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของงู
ขอเล่าให้ฟังถึงพฤติกรรมของงูทางมะพร้าว ค่ะ

แต่ถ้ามันไม่ไหวมันนอนอย่างนี้เลย

มันจะแกล้งตายทำตัวแข็งเพื่อ
ที่จะทำตัวเองให้ปลอดภัย

ก็ศัตรูก็จะไปแต่อย่างนี้แล้วกันนะฮะ

ผมไม่ว่านะจะจับเองหรือจะไล่เอง
ไม่ว่ากันแต่ถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องนั้น
คุณแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจะดีกว่านะครับ

เป็นข่าวอะไร เป็นข่าว นี่
ขึ้นแต่แล้วข่าวนี้มีแต้ม

จดตามนี้เอาให้ถูกเว้นวะ

เอาเป็นว่าอย่างนี้วันนี้ ใจ

กติกามันง่ายขนาดไหน
แล้ววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอของจริง

เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในนั้นนะครับ